กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยนะคะเป็นกรณีที่สองหนุ่มเป็นพนักงานร้านขายเฟอร์นิเจอร์ค่ะขับรถกระบะมากะว่าจะไปส่งเฟอร์นิเจอร์ขึ้นทางด่วนมาได้สักพักรถเกิดเสียค่ะเขาก็เลยขับรถเข้าซ้ายชิดไหล่ทางนะคะแล้วโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือระหว่างที่รอความ
วยเหลืออยู่ปรากฏว่ารถเบนซ์สีดำค่ะขับมาด้วยความเร็วนะคะมาที่บริเวณไหลทางแล้วก็ชนท้ายเข้าที่รถกระบะอย่างจังเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วรถกระบะเนี่ยไปกระแทกผู้ชายสองคนที่เป็นพนักงานร้านขายเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเขายืนอยู่ที่บริเวณหน้ารถกระบะ แล้วตกลงไปจากทางด่วน ไปเสียชีวิตคาที่เลยค่ะส่วนผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยรอดตายอย่างหวุดหวิดนะคะเพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุเธอนั่งรออยู่ในรถกระบะ

บอกว่าคือตัวเองเนี่ย ช่วงเช้าที่ผ่านมาตนเองกับนายคริตแล้วก็นายวุฒิชัยทั้งสองคนเนี่ยเป็นพนักงานของบริษัทเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งเดินทางมาจากปากเกร็ดเพื่อจะไปส่งของให้กับลูกค้ามีนายวุฒิชัยเป็นคนขับนายคริตนั่งข้าง และตนเองเนี่ยก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะคะขณะเดินทางได้ใช้ทางพิเศษ
ศรีรัตน์มุ่งหน้างามวงวานระหว่างที่รถเนี่ยขึ้นทางด่วนไปได้สักพักปรากฏว่ารถเกิดเสียระหว่างทาง ทั้งนายคริตและนายวุฒิชัยก็เลยลงมาจากรถไปดูหน่อยซิว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นตนเองก็นั่งรออยู่ในรถอะนะคะเมื่อเช็คเบื้องต้นดูแล้วก็คาดว่าปัญหาเนี่ยน่าจะมาจากหม้อน้ำเสียจากนั้นก็เลยใช้โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือทั้งสองคนเนี่ยระหว่างรอความช่วยเหลือก็ไปยืนอยู่หน้ารถกระบะ ในเว
พี่เขาจอดรถใช่ไหมคะลงไปดูข้างหน้ารถพี่เขาบอกว่า หม้อน้ำมันรั่วค่ะ
พี่เขาก็คุยโทรศัพท์หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่เขาโทรหาใคร
ใช่ค่ะประมาณสิบนาทีเนี่ยแหละค่ะรถรถเก่งก็มาชนท้ายค่ะ
พอชนท้ายหนูก็ไม่เห็นอะไรเลย
คุณผู้ชมนางสาวพานุชนาธิ์เนี่ยนะคะเล่าเพิ่มเติมบอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ย
ตนเองกับแฟนนุ่มเนี่ยคุยว่าจะแต่งงานกันปลายปีหน้า
ต่างฝ่ายต่างตั้งใจทำงานเพื่อจะเร่งเก็บเงินก่อนจะถึงวันสำคัญ
แต่ว่าฝ่ายชายต้องมาจบชีวิตลงซะก่อน
ตอนนี้บอกว่าตัวเองก็ไม่อยากจะยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น
ยังทำใจไม่ได้ยังไม่รู้เลยว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง
ทำตัวไม่ถูกเพราะว่ารู้สึกช็อกกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
และต้องมาเห็นแฟนตัวเองตายต่อหน้าต่อตาแบบนี้ค่ะ
ขณะที่ฝ่ายคู่กรณีที่เป็นคนขับรถเบ้นสีดำนะคะ
ทราบชื่อคือนางสุรางอายุเจ็ดสิบปีอายุเยอะแล้วนะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะพูดคุยได้นะคะ
ทางตำรวจสพรัฐนาธิเบศบอกว่า
เบื้องต้นยังไม่ได้มีการสอบปากคำเช่นเดียวกัน
เนื่องจากว่านางสุรางคนขับรถเบนท์ก็ได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยต้องส่งตัวไปรักษาตัวก่อนที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

ซึ่งเป็นบริษัทที่ทั้งสองคนที่เสียชีวิตทำงานอยู่
บอกว่าได้มีการประสานงานฝ่ายบุคคล
พร้อมทั้งประกันรถคันที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
โดยพนักงานที่เสียชีวิตทั้งสองคน
ก็จะได้รับความคุ้มครองอย่างเต็มที่
คือมีประกันเรื่องของอุบัติเหตุอยู่นะคะ
ส่วนคนที่เป็นคนขับรถมาชนว่าจะเรียกเรื่องของค่าเสียหายอย่างไร
เดี๋ยวต้องรอตำรวจสอบปากคำก่อนค่ะ ค่ะ

เบอร์เบื้องต้นเนี่ยก็จะปกติแหละ หนึ่งหกหกเก้า แต่ทีนี้ถ้า อืม

มีเบอร์จากศูนย์ควบคุมทางด่วน
อันนี้เป็นเบอร์โดยตรงที่จะแจ้งอุบัติเหตุ
เวลาที่เกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนนะคะ